คุณผู้ชมฮะมาถึงเรื่องของสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกกันหน่อยนะครับ
ก็จอดเช็คบินตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องนะ
มาให้ข้อมูลและรู้ตัวของคนที่เกี่ยวข้องเป็นเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบและ สี่ห้า คนนะครับ ค่ะ
แล้วเรื่องนี้จะติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
เพื่อเจาะลึกกันนะครับติดตามได้เลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ

วันนี้ขอเว้นเรื่องการเมือง
ขีดเส้นใต้เรื่องส่วยรถบรรทุก ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เพราะว่า เรื่องแบบนี้ข่าวแบบนี้ ถ้าปล่อยให้เงียบเรื่องก็เงียบ
แล้วพอเรื่องเงียบทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม

ฉะนั้นต้องคอยเขย่าไว้ ให้เรื่องเงียบไม่ได้
ยกตัวอย่างว่า เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นเป็นข่าวใหญ่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนที่สถานีโทรทัศน์ไอทีวีเขาไปขุด
ทำเป็นสกู๊ปเรื่องสวยรถบรรทุก โอ้โหตอนนั้นฮือฮากันใหญ่
แล้วก็นำไปสู่การลงโทษผู้เกี่ยวข้อง
แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ ก็หยุดพฤติกรรม
รับสวยรถบรรทุกได้อยู่พักหนึ่ง แต่มันหยุดได้ไม่นานหรอกครับ
สักพักหนึ่งมันก็ค่อยๆกลับมาใหม่กลับมาใหม่
แล้วก็กลับมาเต็มรูปแบบเหมือนเดิม วงเงินการจ่ายสวยหนักกว่าเดิม
นี่ที่เขาประเมินกันเบื้องต้นนะ ท่านฟังดีนะ
เดือนหนึ่งเนี่ยวงจรวงจรสวยนะตกเดือนละประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
ปีก็หมื่นกว่าล้าน บางสำนักบอกโหยมันมากกว่านั้น มากกว่านั้น
อันนี้ประเมินขั้นต่ำปีละหนึ่งหมื่นล้าน
แล้วถามสิครับว่าเงินมากขนาดนั้นเนี่ย เส้นทางการเงินจะเป็นยังไง
ส่งไปถึงใคร ตำแหน่งอะไร ระดับไหน
แล้วลองนึกสิเก็บกันมาร่วมยี่สิบปีเนี่ยปีละหมื่นล้านเนี่ย
เงินมันมากมายมหาศาลแค่ไหน ผมถึงบอกว่า
เรื่องนี้มันต้องมีคนติดคุกครับ แล้วฐานความผิดของการทุจริตควรจะถูกยึดทรัพย์ครับ
แล้วถึงจะเกษียณอายุราชการไปหลายคนแล้ว คุกเขาก็รอได้ครับ
ไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วติดคุกไม่ได้นะลากมาติดย้อนหลังได้ครับ
จะลากคนรับสินบนมาติดย้อนหลังได้ผู้รักษากฎหมาย คนที่เกี่ยวข้องต้องเอาจริง
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือปปชย้ำว่าต้องเอาจริงต้องเอาจริง
ไม่เอาจริงรอดหมด ไม่เอาจริงรอดหมด
นี่ในชั้นของตำรวจเนี่ย เห็นว่าคุณวิโรจน์ลักษณาดีศร
ตอนนี้รับหน้าที่เป็นหัวหมูทะลวงฟันอยู่
เขากำลังร่วมมือกับฝ่ายที่จ่ายเงิน คือฝ่ายสมาพันธ์ขนส่งรถบรรทุก
นำหลักฐานไปมอบให้เจรตำรวจ และผู้การปปป.
ซึ่งรักษาการเป็นผู้การตำรวจทางหลวงอยู่ตอนนี้
ชื่อพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ซึ่งคนหลังเนี่ยคุณวิโรธการันตีในความเป็นคนตรงฉิน
ซื่อสัตว์ตรงไปตรงมา ผมก็ยืนยันว่านายตำรวจคนนี้
ซื่อสัตว์ตรงฉินตรงไปตรงมาหายากครับ
ฉะนั้นต้องคอยดูว่า ตำรวจสอบตำรวจจะจบยังไง
เรื่องของฝ่ายเจเลเนี่ย ถ้าไปจบว่า
หลักฐานไม่ฟ้องฟ้องไม่มีพยานหลักฐานให้ส่งฟ้องได้
ไม่มีประจักษ์พยานให้ลงโทษได้
อ้าวถ้าอย่างนี้จบไม่สวย
ถ้าจบแบบนี้จบแบบเล่นลิเกกัน

ประชาชนเขาไม่ยอมหรอกครับคราวนี้
เพราะว่าไอ้ผลการรับสวยเนี่ย
มันทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติ
มันปล่อยให้รถบรรทุกเกินน้ำหนัก

รัฐบาลใช้เงินปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับ

ที่รถบรรทุกขย่ำเอาไว้เนี่ย
ก็ลองนึกดูเอาเป็นว่า
ฝ่ายรับสวย ได้เงินปีละเป็นประมาณหมื่นล้าน
ในขณะที่ฝ่ายรัฐต้องเสียเงินปีละประมาณหมื่นล้านเหมือนกัน

แล้วจะปล่อยให้ คนที่รับสวยมันอยู่นอกคุกได้ยังไง

ต้องติดคุกต้องถูกยึดทรัพย์ครับ
ไม่ใช่เห็นว่าสวยรถบรรทุกเป็นอาหารจานหลัก
แล้วกินกันมุมมามอมแมม ไม่ได้
ผมถึงบอกว่าแหมถ้าเข้าไกลเป็นรัฐบาล
คุณวิโรธไม่รู้จะมีตำแหน่งอะไร
ถ้ามีตำแหน่งต้องเดินหน้าให้ถึงจุดนั้นให้ได้ครับ
คือติดคุกและถูกยึดทรัพย์
เพราะเงินที่ได้ไปเนี่ยมันเยอะมาก

เบื้องต้นเนี่ยเห็นหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขาบอกว่าฟันสติ๊กเกอร์สวย
ตั้งแท่นตัวละครห้าหกคน
นี่ มาจากพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ
ซึ่งรักษาการผู้การทางหลวงนี่แหละ

เบื้องต้นเนี่ยพอจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครบ้าง
ที่เป็นตัวการเกี่ยวพัน เรื่องการเรียกรับสวยสติ๊กเกอร์นี้
อย่างไรก็ตามขอตรวจสอบดูให้แน่ชัดก่อน
ถึงบอกว่ามีกี่คน
แต่เท่าที่ได้ข้อมูลมากลุ่มนี้น่าจะมีประมาณ ห้าหก คน
สำหรับมาตรการลงโทษ

เบื้องต้นจะสั่งให้มาช่วยราชการโดยขาดจากตำแหน่งเดิม
จากนั้นจะเรียกตัวมาสอบสวนเป็นกรณีไป
เพื่อหาดูว่ามีใครเกี่ยวข้องอีก
นี่คือความคืบหน้าในมุมของฝ่ายสอบสวน

ต้องรอด้วยใจจดต่อและติดตาม
อย่าปล่อยให้ตกหลุมดำครับ
ฉะนั้นขีดเส้นใต้ค้างไว้เรื่องนี้ว่าเรื่องนี้ต้องรอ
ทีนี้มาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับถนน

มันเป็นเรื่องใหญ่ต้องฟังคนนี้อาจารย์ต่อตระกูลยมนาค
อดีตนายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

ถนนหลวงของประเทศไทยพังวิศวกร
ขออธิบายวิศวกรโยธา
มีสาขาวิชาการแยกออกไปอีกไม่น้อยกว่าแปดสาขา
ซึ่งศึกษาเรียนรู้วิชาการการออกแบบถนน

สำหรับประเทศไทยใช้มาตรฐานถนน
ของสหรัฐเป็นหลักในระดับความมั่นคงแข็งแรงของตัวถนน
การออกแบบแนวถนนให้มีความปลอดภัย
และจัดวางระบบอุปกรณ์ให้ปลอดภัย
ผู้ใช้ถนน ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมามีปัญหารถบรรทุกสิบล้อบรรทุกเกิน ยี่สิบเอ็ด ตันตามที่กฎหมายกำหนด
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถควบคุมได้นักการเมืองประเภทที่เป็นเจ้าพ่อ ที่มีตำแหน่งในระดับ รัฐมนตรีมหาดไทย ร่วมกับฝ่ายรถบรรทุก
ให้ทางวิศวกรผู้รับผิดชอบดูแลซ่อมบำรุงถนนให้เพิ่มน้ำหนักขึ้น แต่เมื่อเพิ่มขึ้นสามสิบตันแล้วก็ยังแข่งกันบรรทุกน้ำหนักเกินต่อไปอีกหลายสิบตันโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อาจารย์ต่อตระกูลบอกอย่างนี้ ตามหลักวิชาการออกแบบถนนเนี่ยหากบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดเกินมาตรฐาน ทางหลวงจะไม่ถึงกับพังเสียหายทันทีหรอกครับ แต่มันจะบอบช้ำและทำให้อายุการใช้งานสั้นลง เพราะอำนาจการทำลายทางหลวง อาจจะมากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน นี่ แล้วท่านก็บอกบัดนี้ความจริงได้ปรากฏแล้วว่า
ถนนถึงจะเพิ่มให้รถบรรทุกมากขึ้นแล้วก็ละเมิดกฎหมายเพิ่มขึ้นไปอีก ตราบใดที่เจ้าหน้าที่ทั้งหลายไม่ควบคุมการบรรทุกน้ำหนักอย่างจริงจัง แล้วท่านก็มีข้อเสนอ ข้อเสนอว่ายังไงนี่น่าสนใจมาก ขอเสนอว่าให้เลิกใช้คนไปคอยเฝ้าตรวจรถเกินน้ำหนักได้แล้ว ให้ใช้หุ่นยนต์มาเฝ้าแทน
นาคม ทั้งระดับอธิบดีกรมทางหลวงกรมการขนส่งทางบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องฟัง ต้องขานรับครับ ขานรับโดยการจัดงบประมาณบูรณาการกัน แล้วมาทำไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยอย่าอ้างเรื่องงบประมาณครับ อย่าอ้างว่างบประมาณไม่มีเพราะถ้ารถมันทุกปล่อยให้น้ำหนักเกินแบบนี้ไอ้ที่มันทำลายถนนปีหนึ่งปี

ปิดท้ายก็คือว่าผมขอวนกลับไปที่เดิม
คนที่รับเงินกันเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยอยู่ที่ไหนต้องเอาตัวมาติดคุก
ทรัพย์สินสมบัติทั้งหลายอยู่ตรงไหน ต้องยึดทรัพย์

อย่าปล่อยให้สำนักงานตำรวจทำอย่างเดียวปปชต้องทำงานเชิงลุกด้วย
ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องติดตามต่อ แล้วเงียบไม่ได้
ถ้าเงียบข่าวเงียบข่าวเงียบเรื่องเงียบเรื่องเงียบเดี๋ยวก็จบ
จบแบบเล่นลิเกกันจบแบบลิงหลอกเจ้าเราต้องไม่ยอมครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ